ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่านักเรียนหรือนักเลงดีค่ะ
เรียกสองอย่างเลยกันนักเรียนนักเลงตีกันอีกแล้วนะคะนักเรียนต่างสถาบันเหิมเกลิมใหญ่แล้วค่ะ
ปลาระเบิดใส่กันนะคะแล้วร้านค้าของชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหาย
จากนั้นก็ใช้มีดดาบไล่ฟันกันพลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์แล้ว
ถ่ายคลิปให้เราได้ดูเช้านี้ค่ะ ไอ้สองตัวนี้นะครับ ปาระเบิด นะ มายกแก๊งนะครับ ทั้งหมดห้าคัน
ถือดาบไล่ฟันกันนะ นี่นะครับถือดาบไล่ฟันคู่อรินะครับ

ท้อใจแทนพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะยังเป็นนักเรียนอยู่เลยอะค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้นะคะเจ้าของเฟซบุ๊คลายหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความว่า
เทคนิคปลาระเบิดยกพวกตีกันถือมีดดาบไล่ฟันกัน
บนถนนโรจนะของที่จังหวัดอายุทยาเนี่ยนะคะ
แรงระเบิดทำให้ร้านค้าได้รับความเสียหาย
คำถามคือจะเรียกร้องค่าเสียหายจากใครได้
เจ้าของเฟซบุ๊คเขาโพสต์แบบนี้นะคะ
ทีมข่าวค่ะพอเห็นว่าเป็นความเดือดร้อนแล้วลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อย
ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของเฟซบุ๊คชื่อว่าคุณนวพรรัตนวิชัยอายุ สี่สิบหก ปี
คุณนวพรเปิดเผยบอกว่าขณะที่กำลังจะขับรถกลับมาที่ร้าน
ช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับกลุ่มนักศึกษา
ได้มีการคว่างระเบิดใส่กันกับกลุ่มนักศึกษาต่างสถาบัน
ที่นั่งรอรถอยู่ด้านหน้าโรงเรียน
แล้วหน้าโรงเรียนก็อยู่ใกล้กับร้านของเขาพอดี
เขาเลยตัดสินใจค่ะขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป

ถ่ายกลุ่มนักศึกษาที่ขับรถไล่กวดนักศึกษาต่างสถาบัน
โดยคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ควักมีดดาบ
แล้วยังได้มีการคว่างปลาระเบิดใส่กลุ่มนักศึกษาต่างสถาบัน
ที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีหนึ่งลูก
แต่ขณะนั้นมีรถยนต์มาบังหน้ารถของตนเอง
ก็เลยไม่สามารถบันทึกภาพได้

จากนั้นทุกคนก็ขับรถหลบหนีมุ่งหน้าไปยังอำเภอวังน้อย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าของคลิปบอกว่า
การกระทำแบบนี้คือถือว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ทั้งที่บ้านเมืองเนี่ยมีขื่อมีแปรนะคะ
อาจจะส่งผลทำให้คนอื่นเขาได้รับอันตรายได้ไงคะ

จากการสอบถามพนักงานร้านมารุชา
เล่าบอกว่าช่วงนาทีที่เกิดเหตุเนี่ย

ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสักประมาณ สามถึงสี่ ลูก
แรงระเบิดส่งผลให้กระจกหน้าร้านของเขาเนี่ย

เด็กที่ยืนรอซื้อชาตรงนั้นรอรถตรงนั้น
ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดกันสุดพลังอะค่ะ
สามถึงสี่ลูกพอมารอบที่สองก็คือเอาขวดขวดเอ็มร้อยอะค่ะปลาเข้ามาคราวนี้มีพวกเด็กๆเขาวิ่งเข้าไปเราก็เลยวิ่งออกมาดู
ก็เลยมาเจอ พวกมอไซค์ค่ะประมาณสองสามคันจอดอยู่
เกาะกลางถนน แล้วก็ พกดาบออกมา วิ่ง

กับเขตพาณิชย์นอก เสร็จปุ๊บ เขาก็เลยกวดออกไปตรงนู้นแล้ว รอบที่สามเข้ามามีระเบิดดังมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือทั้งหมดสามรอบ สามรอบนี่ประมาณกี่ลูกที่เราได้ยิน
เราถามต่อว่าตรงนี้
ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็ใกล้โรงเรียนด้วย

บ่อยค่ะ นักเรียนตีกันเป็นประจำเลย บ่อยฮะ
ตำรวจในท้องที่ท่านดูหน่อยได้ไหมอะนะ
เพราะตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขากังวลคือ
ร้านเสียหายแล้วจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากใคร อืม